คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยมีชาวบ้านที่บ้านโป่งที่ราชบุรีเนี่ย
ร้องเรียนมาบอกว่าให้ไปตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ออกมาบิณฑบาตหน่อย
เหมือนกับมีการบินทบาทแล้วก็เวียนอาหารกันให้กับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็รอรับบาทอยู่ถึงประมาณสิบโมงถึงจะกลับวัดนะคะ
เรื่องนี้ค่ะหลังจากที่มีชาวบ้านออกมาร้องเรียนกันเนี่ยนะคะ
นายประยงจันทะเต็งในอำเภอบ้านโป่งก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี
แล้วก็กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอบ้านโป่งที่แปด
ลงพื้นที่ไปจัดระเบียบพระสงฆ์ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบ้านโป่ง

บอกว่าไปเจอพระสงฆ์ที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม สิบเจ็ด รูป
แล้วทุกเช้าเนี่ยทั้ง สิบเจ็ด รูปก็จะออกมายืนบิณฑบาตประจำเลยที่ร้านขายข้าวแกง
พ่อค้าแม่ค้าก็จัดอาหารเอาไว้ทั้งขาวทั้งหวานเป็นชุดนะคะ
หลังจากนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็จะเวียนอาหารให้กับชาวบ้านซื้อใส่บาท
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมด
เข้าพบกับพระครูศรีธรรมนาศเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่ง
เพื่อที่จะสอบสวนแล้วก็มีการตักเตือนนะคะแต่ว่าจากการสอบสวนก็พบว่ามีพระสงฆ์หนึ่งรูปเนี่ยตรวจพบสารเสพติดด้วยนะ
พระครูศรีธรรมนาศก็มีการทำพิธีศึกเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนทางด้านนายประยงในอำเภอบ้านโป่งเนี่ยนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะบอกว่าที่ต้องออกมาจัดระเบียบพระสงฆ์แบบนี้
เพราะว่าเจ้าคณะอำเภอบ้านโป่งได้รับเรื่องร้องเรียนถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์
ที่ทำตัวไม่เหมาะสมในเขตอำเภอบ้านโป่งด้วยการบิณฑบาตอยู่กับที่แล้วเหมือนกับร่วมกันกับพ่อค้าแม่ค้า
ดังนั้นจึงขอความร่วมมือให้ดำเนินการจัดระเบียบ
ส่วนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอำเภอเขาก็บอกว่าไปพูดคุยไปทำความเข้าใจนะ

ถ้าเกิดพบว่ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อีก
พ่อค้าแม่ค้าก็จะโดนด้วยนะคะจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ